เป็นการเขียนรีวิวประเทศไทยของสาวญี่ปุ่นคนนึง

เหมือนได้มาล่องแม่น้ำอเมซอนเลยจ้า

ได้ล่องเรือ ยี่สิบ นาที
ได้เจอกับโอโตคาเกะ
โอโตกาเกะคือเหมือนจิ้งจกตัวใหญ่

ถูกต้องในระยะประชิด
เป็นเรื่องสุดน่ารักที่คนเขาแห่แชร์กัน
บอกว่าประทับใจมากเลยเดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทย
สามารถพบเห็นตัวเงินตัวทองได้มากมายในระยะประชิด
ชนิดที่ว่าเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ไม่เคยจะเห็นเลย
โดยจุดชมตัวเงินตัวทองที่ให้ความรู้สึกแบบนี้
ไม่ได้อยู่ไกลหรือไปลำบากเลยค่ะ
เพียงแค่คุณนั่งเรือในคลองแสนแสบ
จากท่าเรือผ่านฟ้าลีลาศไปลงที่ท่าเรือประตูน้ำ
ในระยะเวลาเพียง ยี่สิบ นาทีที่เรือวิ่งในคลองนั้น
ระยะประชิดพร้อมกับสัมผัสละอองน้ำเย็นฉ่ำชื่นใจ
ที่มันกระเซ็นขึ้นมาจาก สีดำคล้ำ สายสะโพกโยกไปโยกมา

ยังแต่ว่าสีดำคล้ำก็น่าจะพอให้เดากลิ่นได้

เธอบอกว่าเนี่ยความรู้สึกนี้ได้เหมือนกับว่านั่งเรือร่องแม่น้ำอเมซอน
ราคาแค่สามสิบเก้าเยนหรือสิบเอ็ดบาทเท่านั้นเอง
หลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์เลยนะบอกว่าอุ้ย
มีอีกหลายที่เลยถ้าอยากจะชมตัวเงินตัวทอง สวนลุมไปหรือยังคะคุณครับ

เขารีวิวอย่างน่ารักแต่บางทีมันก็ไม่ได้น่ารักเสมอไปนะ
มันเป็นความแบบคือต้องช่วยกันทำให้คลองมันน่ามันน่ามันน่านั่งเรือเออมันสะอาดกว่านี้นะมันน่ากลัวเหมือนกันนะครับ